วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวต้อนรับวันศุกร์
กันนะคะ นั่งรถไฟสายลอยน้ำเออไม่ใช่ลอยฟ้านะ
สายลอยน้ำมาเที่ยวที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
ฟินมากเลยค่ะเห็นไหมคะเห็นน้ำด้วยวิวรถไฟด้วย
แม้สวยจริงแต่วันนี้ถ้าใครจะไปเที่ยวพกร่มพกหมวกพกอะไรหลายอย่างเลยนะ
เพราะว่าบางพื้นที่มีถึงสามฤดูได้เลยค่ะร้อนหนาวฝน
ตรวจสอบเรื่องของความหนาวความเย็นกันก่อนนะคะ
แม้ช่วงนี้ลมหนาวไม่ค่อยอยากจะทำงานค่ะขี้เกียจมากจริงนะคะ
ความเย็นจะเกิดขึ้นช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าเท่านั้นบริเวณยอดดอยยอดภู
เน้นเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นนะคะรวมทั้งรอยต่อที่เป็นพรมแดนธรรมชาติ
ระหว่างไทยกับเมียนมาหนาวแค่นั้นแหละและช่วงนั้นก็ช่วงอื่นก็ร้อนไปหมดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของลมที่บอกว่าหนึ่งวันเนี่ยมีสามฤดูลมเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ลมฝ่ายตะวันออกพัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยค่ะทำให้ตอนบนของประเทศเกิดฝนลงมา
ฝนเอาดูช่วงเช้าหน่อยฝนเกิดขึ้นช่วงไหนบ้าง
ช่วงเช้าเช้าเนี่ยจะบอกว่าฝนเกิดขึ้นเฉพาะในอ่าวไทยแล้วก็ริมฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
และหลังจากนั้นตอนเที่ยงค่ะแม้ยกพลขึ้นบกทางตอนบนของประเทศฝนเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก
ภาคใต้เนี่ยตกทั้งวันอยู่แล้วนะคะสำหรับฝนที่เกิดขึ้นจะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำได้เลย
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งวันจริงๆนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวที่อยู่ภาคกลางตอนล่าง

หลังจากที่ไปตรวจสอบพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนเกิดขึ้นที่อ่าวเบงกอ
ทำให้ว่าทะเลอันดามันคลื่นสูงกลับมาอีกแล้วนะคะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่ฝั่งอ่าวไทยเห็นไหมคะขาวจ๋องเลย
นั่นแสดงว่าคลื่นลมสงบดีไปท่องเที่ยวได้ค่ะ
ส่วนเรื่องของความร้อนวันนี้เช้าเช้า
ยังพอไปได้ค่ะอากาศยังเย็น
แต่พอช่วงเที่ยงจุดที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย
อยู่แถวน้องคายและเลย
รวมถึงอุดรธานีริมฝั่งโขง
นู้นสีแดงเข้มเลยนะคะช่วงเที่ยง
อุณหภูมิประมาณสามสิบสี่องศาแต่ว่าจะร้อนได้จนถึงประมาณสี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะ
รวมถึงพื้นที่ภาคกลางตอนล่างลบบุรีเนี่ยที่มาเที่ยวเนี่ยค่ะร้อนเหมือนกัน
พูดแต่เรื่องของฝนพูดแต่เรื่องของร้อนพูดแต่เรื่องของหนาว

เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะพื้นที่จังหวัดยะโสธรค่ะก่อนหน้านี้เกิดน้ำท่วม
แต่น้ำที่อยู่ในนาข้าวไม่ลดค่ะ
ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย
ชาวนาหลายคนเลยรวมตัวกันลุยน้ำไปเลยค่ะ
น้ำลึกครึ่งเมตรเลยนะไปเลยค่ะไปเกี่ยวข้าวใส่กระมังเอาออกมา
เพราะชาวบ้านบอกว่าถ้าช้านะเมล็ดข้าวมันจะร่วงลงน้ำเสียหาย
หมดนาแล้วโอ้โหนอกจากหมดนาแล้วหมดตัวเลย
นอกจากนี้เอาไปตากแดดต่อด้วยค่ะก็ต้องลุ้นว่าข้าวที่เกี่ยวมาจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ทุกข์หนักจริงชาวภาคอีสานอ้าวเป็นกำลังใจเด้อค่ะ
บานแล้วค่ะบานแล้วบานแล้วค่ะทานตะวันบานแล้วนะคะ
ที่จังหวัดลบบุรีค่ะอำเภอเมืองและอำเภอพัฒนานิคม
เหลืองเต็มทุ่งเลยนักท่องเที่ยวบอกว่าแหมไปเที่ยวก็ง่ายด้วยนะคะ
จอดหน้าแปลงแล้วก็เดินลุยลงไปในทุ่งทานตะวันเลย
ถ่ายภาพได้เลยค่ะและตอนนี้เริ่มบานแล้วด้วยนะคะ
คาดว่าจนถึงสิ้นปีนู้นแหละช่วงเดือนธันวาคมจะบานเต็มที่
เหลืองเต็มแปลงอุ้ยช่วงนี้ลพบุรีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ
ดอกทานตะวันเนี่ยไปเที่ยวได้นะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ย
นั่งรถไฟสายลอยน้ำหน่อยนะนั่งรถไฟสายลอยน้ำเขาไปตั้งแต่อืม
กรุงเทพมหานครแล้วก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
กว่าจะถึงลบบุรีค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรพอถึงแล้ว คุ้มมากมากค่ะ